คนที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโมเป็นเพื่อนสนิทกันก็คือคุณอาตอม
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระอาตอมไปเรียบร้อยแล้ว

ก็ไปร่วมงานบวชของพระอาตอมด้วย
ตอนนี้ล่าสุดสิบเอ็ดโมงแล้วพิธีเสร็จไปแล้วเป็นพระอาตอมแล้ว
แต่ว่าเมื่อเช้ามีฝนตกมาตั้งแต่หกโมงเลย
มีคุณแม่ครอบครัวแฟนสาวไปร่วมงานนะฮะ
การบวชของคุณอาตอม
ก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งแหละเป็นเพื่อนสนิทกับคุณแตงโม
ก็มีพิธีแห่นาคอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านาคเองก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
มีการตั้งขบวนแห่นาคโหเล็กน้อยก่อนถึงโบสถ์
แล้วก็เดินวนที่โบสถ์สามรอบนะมีพิธีโปรยทานก็เหมือนงานบวชทั่วไป
แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ทำพิธีอุปสมบทนะฮะภายในโบสถ์ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ร่วมกับนาคท่านอื่นนะครับหลังเปลี่ยนมาห่มจีวรเป็นพระใหม่ก็เป็นพระอาตอม
แล้วก็ออกมารับบาทรับปัจจัยจากคนที่ไปร่วมงาน
จากนั้นก็ไปฉันพระทหารเพลนะฮะสวดมนต์ให้กับญาติโยม
มีคุณแม่คุณแม่ปุ๊กคุณแม่ของพระอาตอมออกมาให้สัมภาษณ์แทนพระอาตอม
บอกว่าการบวชของลูกชายครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้บวช
พระอาตอมตั้งใจมากคิดเอาไว้แล้วนะฮะแต่ตั้งแต่ก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจนหายดีเนี่ย
แล้วมันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทก็คือแตงโมเสียชีวิตอีก
พระอาตอมก็เลยตั้งใจจะบวชเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนรักด้วย
จัดขึ้นที่วัดทองเนียมนะฮะก็การบวชครั้งนี้ค่อนข้างจะเคร่งครัดเหมือนกัน
หลังจากนี้แม่เองก็จะมาถือศิลป์กับลูกชายที่นี่ด้วย
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลร่วมกัน
ฟังเสียงแม่แม่ของพระอาตอมหน่อยนะครับ
ตอนแรกลูกก็ว่าสักสิบห้าวันแต่ทีนี้พอมีเรื่องแตงโมก็เพิ่มไปอีกเป็นหนึ่งเดือน

ตอนแรกคิดว่าจะไปให้บวชธรรมยุทธ์ที่ต่างจังหวัด

ก็เป็นสายหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
ฉันมื้อเดียว แข้งมากไม่ให้ไม่ให้จับปัจจัยไม่ให้จับเงินไม่ให้รับกิจนิมนต์

ปรากฏเลยให้ปรากฏให้ปฏิบัติจริงจังเลยค่ะ
ยังไม่กำหนดวันศึกแต่จริงน้องจะบวชประมาณเดือนหนึ่ง
แต่ว่าต้องกำหนดก่อนว่าจะมากกว่านั้นหรืออะไร
ต้องต้องหาต้องหาเลิกศึกก่อนนะคะ
ทางด้านคุณแม่ของคุณอาตอมนะคะทีนี้ไปดูกลุ่มเพื่อนกันหน่อยไหมคะ
กลุ่มเพื่อนนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณตังโมด้วย
คุณแอนนาคุณฮิปโปที่ตอนแรกตั้งใจจะมาร่วมงานบวชค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายติดภารกิจด่วนนะคะก็ไม่ได้มาค่ะ
แต่ทั้งคู่ตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวยังไงก็จะมาถวายเพลพระแน่ค่ะ
ยืนยันนะว่าไม่ได้หนีนักข่าวไม่ได้เลี่ยงตอบคำถามเรื่องของ
ราม่าหิวแสงเพราะตอนนี้กลายเป็นดราม่ามา ใช่

ทีเซอร์ไปคนก็เอ้ยเอาเพื่อนมาหากินหรือเปล่า
เมื่อเช้าก็ออกมามีเรื่องของการไลฟ์ขอโทษว่าคิดน้อยไป

พูดเรื่องนี้แหละว่านะไม่ได้เลี่ยงการตอบคำถามนักข่าวนะ
ทางด้านนักแสดงหนุ่มค่ะคุณจรสันค่ะ

ก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกเพราะว่ามาร่วมงานด้วย

เพื่อนที่เกี่ยวพันกับตังโมเป็นคนหิวแสง
มองใหม่ดีกว่าว่าไม่ใช่ทุกคน
อย่างที่มางานบวชพระอาตอมเนี่ยก็มาด้วยใจค่ะ
ผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาตั้งใจเนี่ยจะบวชครั้งนี้
เพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ด้วย

ก็รู้สึกว่าความตั้งใจเขามีมานานแล้วจริง
คือวันนี้อาตอมบอกว่า
จริงแล้วถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดเนี่ย
แตงโมเขาจะเป็นคนที่มาถือร่มด้วย
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญที่เขาตั้งใจจริงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญ
แล้วเห็นความตั้งใจเขาแล้วแล้วได้เห็นพิธีแล้วเห็นเห็นพิธี
แล้วแล้วก็เห็นเห็นกิจวัตรปฏิบัติของที่วัดนี้แล้วเป็นวัดป่าด้วยค่อนข้างจะเคร่งเลย
ผมก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนมากๆที่เขามีความตั้งใจจริงๆแบบนี้ครับ อยากจะให้มองข้ามดราม่าไปให้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วกัน อย่างน้อยบุญกุศลนี้ก็ให้คุณแตงโมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนี้พระอะตอมก็จะปักกรดอยู่ที่วัดหนึ่งเดือนครับนะฮะแล้วก็อาจจะมีการธุดงค์ไปตามที่ต่างๆจังหวัดต่างๆด้วยนะครับอะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับ ค่ะ อืมค่ะ